ร้านหนึ่งก็สองห่อขับรถไปรอยี่สิบนาทีเขาบอกเขานานแล้ว

นี่แค่สองห่อนะไปต่อว่าแม่ค้า
ก็ถึงขั้นกับพูดจาหยาบคายเลย คุณแต่จริงมันต้องรอทำตามคิวใช่ไหม

ตามคิวพี่ พี่ต้องทำตาม

น้าใจเย็นนะน้าเชื่อผมน้าใจเย็น
น้าน้าใจเย็นเชื่อผม
คิวไงออกไป พี่พี่
ไม่ใช่มาม่าสิผัดไทยสองห่อ

ใช่ค่ะแล้วคือกลายเป็นว่าอ้าวรายเดอร์ขึ้นมาใช่ไหม
ขึ้นมาขึ้นกลับไม่โกงที่ร้านก็ต้องขึ้นไปเหมือนกัน
ลูกชายเอามิอิโต้มาเคาะเลยใช่เอายังไงจะหยุดไหม
ออกไปข้างนอกเลยโอ้โหนี่ครับ
แล้วคนที่เขาถ่ายก็เป็นรายเดอร์ที่มาก่อนรายเดอร์ในคลิปด้วยนะ
คือรายเดอร์ทุกคนก็รอคิวอยู่รอหมด
แต่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าพี่รายเดอร์เนี่ย
คือเขามาจากประเทศโลกไหนเขาไม่รู้จักการต่อคิว
เขาไม่รู้จักการรอคอยหรือยังไง
นาทีเขาบอกโอ้ยผัดอยู่นั่นแหละ

คือจะได้ตอนไหนจะได้บอกลูกค้าถูกอะไรอย่างนี้นะฮะ
โอ้โหถ้าทำการแบบนี้ก็ต้องทำใจนิดนึงเนาะ

คุณก็เดินไปแซงคิวไม่ต้องสนใจหน้าอินหน้าพรมที่ไหนเลยสิ

นี่ฮะก็เป็นอาการของรายเดอร์คนนี้แหละ
เห็นเสื้อคงจะทราบว่าเป็นยี่ห้อไหน
ไปรอออเดอร์ผัดไทยโต้เถียงกันกับแม่ค้า
ยังดุเดือดพูดพูดจาไม่ดี
ต่อว่าต่อขานหาว่าแม่ค้าไปชี้หน้าจริงแล้วก็ขึ้นเสียงกับเขาก่อน
เขาบอกว่าผัดไทยสองห่อมันรอนานจังเลย
รายเดอร์รายนี้พยายามพูดจาเหน็บแนมให้เขาโอ้โห

ถ้ามีออเดอร์สักหนึ่งร้อยออเดอร์ต้องรอถึงขนาดไหน
จะได้ตอนไหนจะได้บอกลูกค้าถูกอะไรอย่างนี้นะครับ
คนที่เขาถ่ายคลิปเขาก็บอกโอ้พี่ใจเย็นพี่ใจเย็น
ก็ต้องตามคิวผมก็รอเหมือนกันนะ
สุดท้ายก็ยืนโต้เถียงกัน
จนมีลูกค้าของแม่ค้าลูกชายของแม่ค้าผัดไทยเนี่ยนะ
เสื้อน้ำเงินน้ำเงินหมดความอดทนถือมีดโต้มาเคาะปึ้งเลย
เอายังไงไปยืนรอข้างนอกเลย
จะหยุดหรือไม่หยุดสุดท้ายเหตุการณ์มันก็เริ่มสงบลง
ก็ออกไปรอที่บริเวณหน้าประตูร้านนะครับ
แล้วก็ไม่ใส่สวมใส่หน้ากากอนามัยด้วย
แม่ค้าเขาก็ไม่พอใจแต่มันก็มีเรื่องของโควิดอยู่ด้วยนะครับ
อากาศมันร้อนพี่ก็ต้องใจเย็นรอตามคิวหน่อย

เหตุการณ์อยู่แถวลาซานกรุงเทพมหานครนะครับ